อินสเตอร์กันหน่อยละกัน

ซ่ามันพิเศษยังไงพิซซ่าหน้าเธอ เออเอาหน้าเธอ

นี่พาไปที่ร้านนี้ครับร้านพิซซ่า
โฮเมดนะครับของคุณนัทธิมา

จังหวัดราชบุรี

เพื่อให้ลูกค้าได้ทานกันแบบร้อนเหมือนออกมาจากเตาที่บ้านกันเลย
นี่วิธีการรีดแป้งแบร์แป้งเขาเรียกว่าอะไรนวดแป้ง
คลึงแป้งแผ่แป้ง ทุกอย่าง เอาก็ว่ากันไป นั่นแหละครับแล้วก็เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตัวเองเป็นช่างเสริมสวยนะมีความไฟฝันฮะ
อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง ประกอบตัวเองนะพอจะมีฝีมือในการทำอาหารนะครับ
โอ้โหทีนี้แหละคุณผู้ชมครับก็เลยได้ลองทำดู
ก็ออกมาแบบมากมายหลายหน้าตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
อะมากใส่เครื่องแน่นมากชีสนี่แบบโอ้โหเยิ้มยืดเลย
นี่คือคุณลักษณะเด่นของที่ร้านชีสเนี่ยมาเต็มครับ

แล้วที่สำคัญนะครับโอ้โหเตาเนี่ยทำมาจากอิดแดง
พอทำมาแบบนี้เขาบอกว่ามีคุณสมบัติช่วยกระจายความร้อนได้ดี
มันทำให้แป้งพิซซ่าที่อบเนี่ยสุกกรอบอย่างทั่วถึงกัน
โอ้โหดูสิออกมาหน้าตาแบบนี้ เออ
เป็นไงล่ะครับเห็นแล้วก็น่ากินซะละเกิน
มีมากมายหลายหน้าไปลองสั่งกันดูนะครับ
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะครับวัตถุดิบของเขาเนี่ย

ไก่ของเขานะครับก็เป็นไก่ที่ต้องได้รับการหมักมาแล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะมีรสชาติพอวางไว้บนหน้าของพิซซ่า
ทานเข้าไปพร้อมกับแป้งพิซซ่ากรอบนุ่มแล้วแล้วก็
โอ้โหมีชีสที่มันเยิ้มอีกนะ

พิซซ่าที่จัดแน่นด้วยชีสแบบนี้
น้องใบตองรีบไปเลยครับวิ่งไปเลยนะฮะ

ราคาไม่แพงนะครับถาดละ หนึ่งร้อยสิบเก้า

ราคาแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดนะครับ

หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก เก้า ห้า สี่ หก นะครับ
ถ้าหากอยากจะไปกินถึงที่ร้านก็ไปเลยครับ
ร้านพิซซ่าโฮเมดนะครับตำบลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

สนใจมากเลยเดี๋ยวไปราชบุรีแล้วก็จะแวะไปทานอีกนะคะ
อะไรฝรั่งก็มาทงมาทานดูสิคุณค่ะ
คือแสดงว่าต้องเป็นพิซซ่าที่มีความเป็นแบบอิตาเลียนมากแป้งบางกรอบค่ะ
คือแบบว่าคนไทยเราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทานพิซซ่าแบบบางกรอบ

บอกเลยว่าอร่อยมาก